คุณผู้ชมคะมีไหมคะที่แบบขี่จักรยานออกมาจากบ้าน
เสร็จแล้วขากลับด้านได้มอเตอร์ไซค์กลับไปซะงั้น
เออแล้วเจ้าของเขาไม่ได้อยากจะแลกด้วยนะคะ
มันมีกล้องมุมจรปิดที่หน้าร้านขายของแห่งหนึ่งจับภาพหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
ขี่จักรยานมานะคะแล้วอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไป
อะลองดูภาพหน่อยคุณผู้ชม วงจรปิดจับภาพได้ชัดเลยนะคะ นี่ไง
นี่แหละค่ะหญิงสาวคนนี้ปั่นจักรยานค่ะ
มาถึงที่หน้าร้านขายของแห่งนี้อะมันจะจอดไหมจะจอดไหม
เดี๋ยวดูไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อให้ฟังแล้วตกลงแล้วเนี่ยเธอเป็นใคร
แล้วเธอทำไมถึงเอามอเตอร์ไซค์ไป
จอดอยู่ตรงนั้นไม่ได้คือเขาเสียบกุญแจไว้อะพี่ปอคุณผู้ ชม อ้า ว
เจ้าของรถด้านเสียบกุญแจคาไว้เธอเห็นค่ะเธอเหลือบไปเห็นค่ะ
เธอเลยทิ้งจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปแทนละจ้า เอาอย่างนี้เลย
ใช่แล้วก็ไปเลยเจ้าของรถเขาเข้าไปซื้อของในร้านขายของชำแป๊บ
เดี๋ยวออกมาอ้าวจักรยานหายนะเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านสันขยออำเภอสันทราย
จังหวัดเชียงใหม่สักช่วงเวลาประมาณเย็นๆค่ะห้าโมงเย็นเองนะของเมื่อวาน
ตำรวจเนี่ยนะพอรู้เสร็จมาดูกล้องวงจรปิดก็ตามตัวเลยล่ะค่ะ
ว่าใครเนี่ยเป็นคนร้ายคนนี้ค่ะปรากฏว่าไปจับได้แล้วนะ
คนก่อเหตุเป็นนักศึกษาเนี่ยนะคะก็ว่าอยู่นะ
รูปร่างก็ตัวเล็กอยู่สาวอยู่เลยนะคะ
ได้พร้อมรถจักรยานยนต์ของกลางเลย
ตอนขี่รถผ่านด่านมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอปลายค่ะ
เป็นหญิงสาวนักศึกษาอายุยี่สิบสองปีค่ะ
สอบสวนทราบแบบนี้เธอเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม
อยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
ระยะหลังเนี่ยเธอมีความเครียดสะสมจากการเรียนหนัก
แล้วก็เริ่มที่จะมีปัญหาสุขภาพจิต
พักการเรียนมาสองปีแล้วนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอเนี่ยพักอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทราย
แล้วเธอก็ไปบอกกับเพื่อนว่าเครียดอยากกลับบ้าน
เลยยืมจักรยานเนี่ยของคนรู้จักขี่ออกไป
แล้วเดี๋ยวบอกว่า ใช่ไม่ใช่ของเธอ จักรยานตัวเองด้วย
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับบ้านนะ ค่ะ
เพื่อนก็ยังงงอะนะคะมาถึงหน้าร้านขายของชำ
เธอเห็นเนี่ยรถมอเตอร์ไซคันนี้มีกุญแจเสียบอยู่
ก็เลยเปลี่ยนเลยจอดจักรยานไว้แล้วเอารถจักรยานยนต์ไปแทน อืม
แน่นอนว่าสุดท้ายโดนจับแบบนี้นะคะคนขี่รถที่เป็นเจ้าของรถที่เอามาจอดหน้าร้านขายของชำแห่งนี้
ชื่อว่าคุณสุเมธธรรมลังกาคุณสุเมธเขาก็เล่าแบบนี้ว่า
ก็เลยคือประมาทเสียบกุญแจไว้กะว่าเข้าไปแป๊บเดียวไงแล้วออกมาเลย
ปรากฏออกมาไม่ถึงสองนาทีรถหายไปแล้วค่ะ ค่ะ แหลกๆแวบๆเสร็จแล้วผม
ไม่ได้เอ๊ะใจครับ ก็เลยจ่ายตังค์เสร็จพอผมก็เดินถือของออกมาเสร็จเอารถน้าที่ผมยืมมาหาย แป๊บเดียวครับมาถึงมาถึงสิบมาถึงมาถึงห้านาทีครับแค่สองสามนาทีแค่เดียว หายเลยครับแล้วกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าเขาจับได้พอดีเลยครับ ระยะเวลา ออกมาก่อนหายเลย อันเนี้ยคุณสุเมฆคือคนที่ไปยืมรถน้ามาใช่ไหมไปถามทางน้าหน่อยไหมน้าเนี่ยคุณอดิศรอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของรถที่แท้จริงเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าโอ๊ยรถเพิ่งจะซื้อมาสามเดือน
จะได้ป้ายทะเบียนยังไม่ทันจะเอาป้ายไปติดซะเลย
สุดท้ายมาถูกขโมยไปแบบนี้
ตัวเขาเองนะเขายังบอกว่าคู่กรณีที่ก่อเหตุ
อาจจะมีปัญหาทางจิตจริงแหละเพราะเห็นมีคนบอกว่า

หลังจากที่ขโมยออกไปแล้วอะทั้ง
ทั้งที่ฝนมันก็ไม่ได้ตก
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วกันนะ
ที่จะดำเนินคดีแล้วก็ฝากเตือน
ฝากเตือนทุกคนเราก็อยากจะเตือน
อ่านข่าวเราเตือนตลอดเรื่องของการเสียบกุญแจคาไว้ที่รถ
เจ้าของรถเขายังบอกเลยไม่งั้นก็จะเหมือนเขานี่แหละที่ถูกขโมยแบบนี้
ตอนนี้พนักงานสอบสวนเขาแจ้งผู้ปกครองนะคะของหญิงสาวน้องนักศึกษาคนนี้ที่ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็ให้นำหลักฐานการรักษาอาการทางจิตมาประกอบสำนวนคดี
ก่อนจะมีการส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่ในข้อหารักทรัพย์ต่อไปค่ะ
อาจจะป่วยทางจิตหรืออะไรก็ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้คือยังไงก็ความผิดในคดีรักทรัพย์เลยนะคะ

ก็อย่าทิ้งกุญแจไว้จะเข้าไปหนึ่งนาทีสองนาทียังไงไม่ได้